ติดตามเรื่องของผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกแล้วก็ฟุตบอลต่างประเทศกันครับ
เกมไทยลีกครับนัดที่แปดของฤดูการเชียงรายยูเนเต็ดแชมป์เก่าครับ
เปิดบ้านเจอกับบุรีรำยูเนเต็ดรองแชมป์เก่าที่เพิ่งจะลงเตะนัดที่หกนะครับ
เกมมาสนุกในช่วงครึ่งหลังครับนาที หกสิบสอง วินเนอร์ริเก้นะครับกระโดดแปจากลูกเตะมุมติดเซฟของศิวรักษ์นะครับ
แล้วก็สารวุฒิอินแป้นเนี่ยมงซ้ำอีกทีก็ข้ามคานไป
เกมคู่ขี้สูสีแต่จังหวะนี้ครับประตูเดียวที่เกิดขึ้น ในเกมนี้มาได้ในช่วงท้ายครับ
กลายเป็นบุรีรัมย์บุกมาชนะ หนึ่งศูนย์ จากลูกโหม่งของเรนาโตเคลิชครับกองหลัง
เซ็นเตอร์ฮาร์ฟร่างโยนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ
เพียงพอครับ หนึ่งศูนย์ สาม แต้มของบุรีรัมย์เก็บเพิ่มเป็น สิบ คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ
ส่วนเชียงรายมีสิบสี่แต้มเท่าเดิมอยู่อันดับสามครับ
นาทีที่สิบเนี่ยทางดานิโลครับยิงฉลับทางวิกเตอร์กาโดโซเข้าไปครับ
จังหวะที่อิราฟานฟานดี้พุ่งมงแล้วผู้เล่นของทางระยองยกเท้าสูงใส่
ก่อนที่ให้เป็นจุดโทษครับแล้วก็วิกเตอร์กาโดโซสังหารเข้าไปครับ
จังหวะที่ศิโรจน์ฉัตรทองถูกรวบในเขตโทษและให้จุดโทษเป็นครั้งที่สองครับ
คนรับหน้าที่ในการยิงคือวิกเตอร์กาโดโซ ชี้ครับให้จุดโทษ
วิกเตอร์รับหน้าที่ครับ ซัดลูกนี้ สองหนึ่ง ครับประตูชัย
อันดับสองเพิ่มเป็นสี่แต้มนะครับส่วนทางระยองยังรั้ง
อันดับสุดท้ายของตารางก็ยังไม่มีคะแนนนะครับผลอีกสองคู่สุโขทัยเสมอกับ
โปรลิสเทโรไปหนึ่งหนึ่งแล้วก็สุพรรณบุรีนะครับแพ้ให้กับตราดไป
หนึ่งประตูต่อสองเรื่องของ